ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสดูวันนี้น้ำไปถึงไหนแล้ว
เพราะพวกเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าระดับน้ำแต่ละพื้นที่
ลดบ้างหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ
ที่สำคัญพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง

เทศกาลกินเจคนส่วนใหญ่ก็จะล้างท้องกันวันนี้แหละนะคะ
หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ก็เรียกว่าคึกคักเลยนะคะ
สำหรับเทศกาลกินเจภาพบรรยากาศที่ตลาดเก่าเยาวราชนี่เลยค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนก็มาจับจ่ายนะคะ
อาหารเจในช่วงเทศกาลกันก็วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านี้นะคะ
โพลของมหอการค้าเขาก็เปิดเผยถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ล่ะค่ะ
สำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยหก รายระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พบว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
เรียกว่าขยายตัว สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลย
ขยายตัวสูงสุดในรอบ สาม ปีที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี ห้าสิบเจ็ด นะคะที่ขยายตัว สองจุดหนึ่ง
เขาบอกว่าปีนี้คนนิยมทานอาหารเจกันมากขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ทานอาหารเจก็จะหันมาทานมากขึ้นในปีนี้

ถูกต้องเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะตั้งใจในเรื่องของการทำบุญ
แล้วก็กระแสรักสุขภาพในปีนี้ได้รับความนิยมมากขึ้น
ทั้งนี้ต้องบอกว่ากลุ่มตัวอย่าง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่ากินเจเนี่ยเพราะว่า
เฉพาะเทศกาลนี่แหละตั้งใจจะทำบุญ
ลดการกินเนื้อสัตว์สืบทอดวัฒนธรรม

ชอบอาหารเจกินอาหารเจทุกวันอยู่แล้ว
และกินตามคนที่บ้านหรือว่าคนรอบข้าง

แล้วพี่ก็เลยทานด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมนี่แหละเขาก็บอกว่า
สำหรับลักษณะการบริโภคอาหารเจในปีนี้เนี่ยนะคะ
กลุ่มอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะซื้ออาหารมาทำเองที่บ้านนี่แหละ
ส่วนกลุ่มอายุ สิบหกถึงสี่สิบเก้า ปี ซื้ออาหารปรุงสำเร็จรูป
ขณะที่รูปแบบการเลือกสื่ออาหารส่วนใหญ่คนก็จะไปที่ตลาดนี่แหละ
ซื้อตลาดก่อนเลยเพราะว่าทุกอย่างมีเยอะที่ตลาดนะคะ
ตามด้วยร้านค้าทั่วไป
มหากรรมสินค้าราคาถูกในช่วงเทศกาลกินเจ
คนก็ไปช้อปปิ้งเยอะใช่ ร้านสะดวกซื้อก็น่าจะเยอะ
ร้านสะดวกซื้อด้วยแล้วก็ห้างสรรพสินค้าห้างขนส่ง
ซื้อผ่านสื่อออนไลน์ที่มีบริการจัดส่ง
ส่วนปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้ออาหารเจเลย
อันดับแรกคือเรื่องของความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง
สำคัญเหมือนกันเพราะบางทีแบบไปส่งที่บ้านบางทีก็มีแบบทำไม่ไม่ไม่สะอาด
ต้องไปตามที่ร้านเขา วัน หลาย ๆ ที่ ไม่รู้ นะ ต้องดูยังไงอะ คือจริงๆอะเรื่องความสะอาดเนี่ยเวลาเราเห็นร้าน
เราก็จะดูรู้อยู่แล้วว่าแบบแต่ละร้านเป็นยังไงสะอาดหรือเปล่า
แล้วบางที่เนี่ยถ้าเป็นช่วงเทศกาลกินเจสังเกตหลายร้านนะคะ
ที่ปกติเนี่ยขายปกติเลยเนี่ยเขาจะมีการแบบทำความสะอาดร้านใหม่หนึ่งวัน
ในช่วงวันนี้แหละพรุ่งนี้เขาจะเริ่มเทศกาลกินเจวันนี้
ทุกคนก็จะแบบว่าล้างจานใหม่ล้างบ้านใหม่

บางร้านขายเฉพาะเทศกาลกินเจก็มี
อุปกรณ์ทุกอย่างในร้านเขาก็จะเป็นเฉพาะ

ช่วงเทศกาลกินเจเป็นช่วงเทศกาลที่จะเพิ่มน้ำหนัก

แต่ว่าโอเคมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราหิวอยู่ตลอดเวลา
คืออย่างตัวรถเมย์เองรถเมย์ไม่ค่อยได้กินพวกโปรตีนเกษตรมันแป้งเยอะอะเนาะ
อะไรที่เป็นแบบหมูปลอมปลาปลอมกุ้งปลอมหรืออะไรพวกอย่างนี้อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางผักผลไม้
คือถ้าทานอย่างนี้ได้เนี่ยช่วงเทศกาลกินเจสำหรับรถเมย์นะเป็นคุมอาหารได้เลย
ช่วงนี้เพราะปกติจะกินกระจุยกระจายมาก

คุณกินไหมไส้กรอกเจแฮมเจเต้

อย่าพูดคำว่าโดนกินสิคะ ไม่โดนค่ะ โอเคโอเค

มันเป็นเรื่องที่แยกกันระหว่างกินเจกับกินเกาเหลาบนหัวอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ

อันนี้กินเกาเหลาก็คือไม่ควรไม่ควรอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ

กับแม่มาได้ค่ะแม่มามีคอร์ส
หลังจากสี่โมงเย็นเขาจะเอาข้างบนต้มแล้วก็กินแทนข้าว

ช่วงนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ที่ดีก็ได้

เพราะฉะนั้นมื้อเย็นวันนี้คนเขาจะเริ่มล้างท้องกันแล้ว

ในวันพรุ่งนี้ก็ว่ากันไป

ปีนี้น่าจะคึกคักกว่า โอเคนะครับ

ว่างั้นนะครับเมื่อที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะฮะนายชัดชัย
พรมเลิศนะฮะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เปิดเผยว่าจากการที่ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ประกอบกับมีปริมาณน้ำจากฝนนะฮะที่ตกมาสะสมทำให้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
ระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ
ส่งผลให้เกิดน้ำไหลหลากดินสไลด์นะฮะ
แล้วก็น้ำเอ่อล้นตลิ่งนะครับใน สิบหก จังหวัดรวม ห้าสิบสี่ อำเภอ สองร้อยแปดสิบเก้า ตำบล หนึ่งพันสี่ร้อยห้า หมู่บ้านคุณผู้ชม
สำหรับพื้นที่รับผลกระทบนะฮะแยกเป็นภาคกลางเนี่ยนะครับแปดจังหวัดสามสิบสองอำเภอสองร้อยยี่สิบห้าตำบลนะครับหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหมู่บ้านนะครับ
ก็จะมีเป็นสิงห์บุรีนะครับมีจังหวัดอ่างทองนะฮะอ่างทองนี่มีห้าอำเภอคุณผู้ดำสิงห์บุรีนี่มีสองอำเภอนะครับ
พระนครศรีอยุธยานะครับก็อันนี้ก็อ่วมเหมือนกันครับหกอำเภอนะครับอุทัยธานีนะครับก็น้ำในแม่น้ำตากเนี่ยนะฮะ
ว่าในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ก็คือตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วจนถึงวันนี้นะฮะ
เขาบอกว่าจะมีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะมีน้ำท่วมขังได้น้ำ
น้ำจะสูงขึ้นระดับ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะสูงขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยจะต้องระวังกันเยอะพอสมควร
นี่คือไม่ใช่แค่ภาคกลางอย่างเดียวคุณดำภาคเหนือก็มีคุณผู้ชม

ภาคเหนือนี่โดนไปสี่จังหวัดนะสิบสามอำเภอสี่สิบสามตำบล
มีพิศนุโลกเพชรบูรณ์กำแพงเพชรอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับมีพิจิตร
ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเหมือนกัน
จังหวัด นะครับนครราชศรีมานะครับก็จะโดนเหมือนกัน
นะครับแล้วก็จะมีเป็นภาคใต้ก็มีด้วยนะฮะสุราธานี

อีกสักนิดหนึ่งถึงสี่ตุลาคมน่าว่ามีมรสุมจ่อบุกไทยอีกสองละลอก

เพราะฉะนั้นนะฮะระลอกที่หนึ่งช่วงนี้มันจะไปสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายน

ยังไม่หมดหลังจากนั้นหนึ่งถึงสี่ตุลาคม

ซึ่งจะทำให้น้ำระดับในคลองสายหลักอยู่ในภาวะวิกฤต
นะฮะแล้วก็ใกล้ล้นตลิ่งเนี่ยหากมีฝนตกลงมาเพิ่มอยู่เรื่อยเนี่ย

เมื่อวานนี้เขาบอกดอนเมืองก็เริ่มน้ำรอการระบายสูงแล้ว
แล้วรถติดแบบหนักมากเมื่อวานนี้
กว่าจะเคลียร์ได้เกือบสองทุ่มรถแบบค่อยไหลหน่อย
เพราะฉะนั้นจุดในกรุงเทพที่ต้องระวังกันพอสมควร
ก็มีหลักสี่ดอนเมืองคลองแสนแสบ
ช่วงเขตน้องจอกคลองสามวามีนบุรี

ช่วงเขตลาดกระบังคลองบางนาช่วงบ้านหนูเลยนี่
ใช่ไหมฮะช่วงเขตบางนาประเวท
แล้วก็คลองราชพร้าวช่วงเขตสายไหมบางเขตแล้วก็ราชพร้าว
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันตอนนี้นะฮะน่าจะวันนี้น่าจะหมดละลอกที่หนึ่ง

หนึ่งถึงสี่ตุลาคมนะ
เราไปอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานนี้เราได้เล่ากันไปแล้วว่า
คุณพระดำพูดค้างไว้ เป็นข่าวที่หลายๆคนเนี่ย
ถามกันเยอะเหลือเกินว่าสรุปแล้วเขาใช้เงินไปหนึ่งหมื่นแปดร้อยล้าน
ใครเขาน่ะ ก็คือหมอหมอของเจ้าของสายการบินเอ่อ
เจ้าของโรงพยาบาลกรุงเทพหมอประเสริฐประสาททองโอสด
หรือแม้กระทั่งเคยเห็นไหมว่าพวกยาดมประสาททองโอสด
อันนั้นก็ของเขา ของเขาจริง ๆ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย โอ้เยอะมาก
เขาเป็นบุคคลที่มีหุ้นเยอะที่สุดในประเทศไทย
รวยหุ้นเยอะที่สุด วันนี้เขียนเลยนะคะในแพทย์ประเสริฐ
โปรเจกต์ศูนย์สุขภาพที่เมื่อวานเราคุยกัน

ใหญ่ที่สุดในเอเชียเป็นการฟื้นฟูฮะ
แน่นอนว่าบริษัทกรุงเทพดูสิตเวชการจำกัดมหาชนเนี่ย
บี ดี เอ็ม เอส หรือเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย
ก็แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะฮะ
ได้เข้าซื้อที่ดินโครงการปาร์คนายเลิศประกอบไปด้วย
อาคารโรงแรมสวิสโฮเทลพาร์คนายเลิศนะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่น
ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วสิบห้าไร่บนถนนวิทยุ
แขวงลุมพินีเขตปฐุมวันกรุงเทพ
โดยทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินกับนางสันหพิษนะครับสมบัติสิริ
แล้วก็นางพิไรพันธ์สมบัติสิริ

เนี่ย เป็นที่จับตามองที่บอกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาท เท่าไหร่คะ

โดยจะรับโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างประมาณ
เพื่อที่จะเข้าซื้อที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่ใจกลางเมืองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะดำเนินโครงการศูนย์สุขภาพแบบครบวงจร

ปรับปรุงตึกคุณเราเราไปโรงแรมนี้เราก็ถือว่าสวยงามอยู่แล้ว
เขาจะใช้งบประมาณในการปรับปรุงอีก สองพัน ล้าน
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะอยู่ในโครงการ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
นี่พอกับค่าที่ที่จ่ายซื้อไปเลยนะเนี่ย
ก็อีก สองพัน ล้านอะ ก็อีก ยี่สิบ อีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของของของของราคาเต็มอะ โอ้โห เพิ่มเข้าไป อีก
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตรงนี้จะไว้ทำอะไร
เขาบอกเป็นศูนย์สุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ย
ก็จะให้ผู้ที่ใช้บริการที่สุขภาพที่แข็งแรง
แล้วก็เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
แล้วก็จะทำให้คนเรามีอายุยืนยาวมากขึ้น
มันเป็นศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัย
ฟื้นฟูสุขภาพแบบครบวงจร
รายแรกในภูมิภาคเอ
พี่ม้าน่าจะชอบนะชะลอวัยอย่างนี้
ข้ามนางเดินไม่ถึงสามนาทีก็ถึงแล้ว

จริงหนูว่าเวิร์คมากเพราะว่ามันเป็นสวนป่าเขาเยอะต้นไม้เขาเยอะ

ได้ไปเดินตรงนั้นสักนิดนึงก็น่าจะแบบดีนะ
แต่บางคนมีคำถามคำถามหนึ่งว่า

โรงแรมทั้งหมดแม้กระทั่งเรือนไม้สักเก่า

วันนี้เขามาเรโนเวทใหม่ เขาคงไม่ได้เปลี่ยนแปลง

เมื่อก่อนในเลือดมักในเลือด

มีรถมงรถเมย์มีอะไรด้วยนะเมื่อก่อนเนี้ย

ตอนนี้ตารางวาสองล้าน
ก็นี่ไงถึงซื้อสิบห้าไร่ในราคา สิบห้าล้านหมื่นล้าน
ตารางวาละสองล้านตอนนี้ดูดิ

ที่จริงแล้วเนี่ยมันยาวตั้งแต่สถานทูตอังกฤษ
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวฮือฮากันพอสมควรว่า

เพราะว่าซื้อต่อจากสถานทูตอังกฤษเพื่อที่จะมาทำห้าง

คุณคิดว่ามูลค่ามันจะเท่าไหร่เท่าไหร่ล่ะแล้ว
ทุกวันนี้เหลือสิบห้าไร่หนึ่งหมื่นแปด
ร้อยล้านเพราะฉะนั้นจะต้องดูโปรเจกต์อันนี้ว่า
จะเป็นศูนย์ฟื้นฟู สุขภาพ เมกก็บอกเมกะโปรเจกต์อะ
ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพแบบครบวงจรรายแรกในภูมิภาคเอเชีย ฟังแบบนี้หนูยังอยากไปเลย

โอเค อีกข่าวหนึ่ง อีกหนึ่งค่ะ เปิดหน้าหนึ่งเลยค่ะ
วันนี้มันเป็นเรื่องฮือฮามากเลยพันธุ์ใหม่ของโลกเลยเขาบอก มดดำคายออกมาเลย

ก็คือภาพทางด้านซ้ายนะภาพนี้นะคะ
นี่ก็เป็นตะขาบน้ำตกค่ะตะขาบพันธุ์ใหม่ของโลกพบที่เขาศกจังหวัดสุราธานีนะคะ
และอีกฝั่งหนึ่งเป็นกิ้งกือพิษนุโลกค่ะ กิ้งกือ มังกรพิษณุโลก มันมาจากไหนอะอันไหน

กิ้งกือมังกรพิศนุโลกค่ะเป็นพันธุ์ใหม่ของโลกเหมือนกัน
ซึ่งนักวิจัยคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็ค้นพบ
และระบุว่าเป็นไฮไลท์ของประเทศที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไฮไลท์ยังไงวะ
ทางการอนุรักษ์และธุรกิจชีวภาพไงคน
ก็อยากที่จะมาศึกษาอะไรแบบนี้ เรื่องของการ อนุรักษ์ด้วยอืม อืมอืม
แต่น่าจะพิษร้ายไหมไม่รู้เลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
คือถ้าเป็นตะขาบก็ต้องเป็นแต่กิ้งกือไม่น่าจะมีพิษนะกิ้งกือมีพิษหรอ
แต่กิ้งกือหน้าตาเหมือนตะขาบเลยอะ กิ้งกือดูไม่เหมือนกิ้งกือ
คุณผู้ชมดูเนี่ยมันไม่คุณผู้ชมดูดิกิ้งกือมันเป็นอย่างนี้เหรอ?
เป็นกิ้งกือมังกร เนี่ยเขาบอกเป็นกิ้งคือเขาตั้งชื่อเป็นกิ้งกือ กิ้งกือมังกร
พิศนุโลก แต่เป็นเป็นเป็นสายพันธุ์เหมือนแบบสปีชีส์ของกิ้งกือ
มันสวยดีเนอะ แต่ไอ้ข้างนี้เป็นตะขาบ ที่คุณ ตะขาบจริงอันนี้ตัวใหญ่
อันนี้เจอที่เขาศกตะขาบเนี่ย แต่สวยเนอะมันเป็นสัตว์อะไรสายพันธุ์
มดดำเป็นคนชอบไอ้ตัดพวกอะไรอย่างนี้

รองท้องรองเท้าไม่ได้ใส่วิ่งโอ้โหแล้วพื้น
มีแต่หนามเหยียบหนามเลือดเลือดออก
พี่จับตุ๊กแกเนี่ยนะมันไม่กลัว
ตัวใหญ่จะตายกลัวตุ๊กแก่กลัวอะไรก็ไม่รู้

นางเก็บตุ๊กแกกลับบ้านหมด

เดี๋ยวที่บ้านทุกวันนี้ตุ๊กแกเต็มบ้านเลยเหรอพี่?

ย่าต้องย่าต้องอพยพไปอยู่พนมไง จริงๆฉันก็เก็บไปเลี้ยงอะก็เขาจะไป พี่นี่ต้องระวังนะหนูเคยไปถ่ายรายการตลาดสดนะที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะพี่นะ
เขาเลี้ยงตุ๊กแก่เขาพลิกแผ่นดินหาวันหลังเขาจะมาพลิกบ้านพี่จริง
ตุ๊กแก เพราะตุ๊กแกตัวใหญ่สุดตอนนี้ถ้าสมมติไปเจอตุ๊กแกป่ามูลค่าตัวละเป็นล้านนะ
กิโลละห้าแสนเธอคนประเทศจีนซื้อเลยนะ พี่เลี้ยงไว้
ทำไมพี่บอกหนู ถ้าเขาจะไปทิ้งไว้ตรงไหนมันก็ตายสิ

ไม่เหลือคืออะไรตุ๊กแกกินหมด จริงเหรอ มันก็อยู่บนต้นมะม่วง

ศาสตร์ตัวเลขเราจะมาในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ

ไม่ใช่ไม่รับสิเขาเรียกว่าอะไรนะหาซื้อไม่ได้

คือไปซื้อตามแผงลอตเตอรี่ตอนนี้ไม่มี
แล้วเพราะคนกวาดซื้อกันไปหมด เพราะฉะนั้นเมื่อ
ตรงนั้นที่นครพนมเองเนี่ยเขาก็เลยว่า
ไอ้หลักกิโลเนี่ยมันออกมาแล้วสามงวดสี่งวดแล้ว
เหลืออีกงวดหนึ่งจะออกหรือเปล่าก็ต้องมารุ้นกัน
แต่ขนาดนี้เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
ที่เราไปดูหมาตามหลักกิโลต่างเนี่ย
คือคนก็บอกหมาเนี่ยมันแอบมาใบ้หวยคุณกัญชัยกำเนิดพลอย
ไม่ยังไงอะน้องหมา คุณดูสิ
อุ๊ยเอาอีก แล้วเหรอหมา เนี่ยมันมานอนเฝ้าหลักกิโล
ที่จังหวัดอ่างทองฮะทุก เช้า เดี๋ยวเดี๋ยว นะ

ก็ถึงบอกเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
ว่ากันไปทำไมเขาบอกว่าเหมือนหมาเนี่ยมันจะมาให้คุณ
มันก็เลยมาทุกเช้าในการมานั่งเฝ้าหลักกิโลอันนี้
แล้วก็คนก็เลยไปตีว่าหนึ่งศูนย์แปดบ้างล่ะ
เพราะว่ามันมีเลขอยู่เห็นไหมไปกลับกรุงเทพหนึ่งร้อยแปดกิโล
ในขณะที่หกแปดก็คือวัดขุนอินหกกิโล
อำเภอโพทองแปดกิโลนะฮะ
แล้วก็มีเลขของถนนสามศูนย์สองเจ็ดเนี่ย
คือผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าบริเวณริมทางถนนนะฮะอ่าง
ทองโพทองสาย ในตำบลป่างิ้ว ค่ะ

คุณอาจจะต้องไปฝึกปีนต้นงิ้วหน่อย

คุณคิดว่าผมคิดว่าคุณจะบอกให้ผมไปนอนตรงนี้

หลังจากมีสุนัขเนี่ยสามตัวอายุราวสองปีเนี่ย
มีตัวสีน้ำตาลแดงสีขาวแล้วก็สีขาวผสมสีน้ำตาลเนี่ย
นอนอยู่บริเวณฐานหลักกิโลเมตร
ว่าหมาเนี่ยมันเหมือนกับมาใบ้เลขเด็ด
ใกล้วันหวยออกประชาชนขับรถผ่านไปผ่านมา
เห็นหมาสามตัวนี้นอนหลับอยู่
แล้วแปลกว่าทำไมหมารถผ่านไปมา
หมาสาม มันนอนอย่างสบายใจเฉิบ ยังอยู่อย่างนั้น พี่เขาไปทุกวันเลยเหรอหมาเนี่ย ก็ยังนอนอยู่ ก็

ก็อย่างที่บอก อย่าง มีหกแปดเนี่ยกับหนึ่งศูนย์แปด
แบบหนึ่งศูนย์แปดนี่คือกลับจากกรุงเทพอ่างทองกรุงเทพก็หนึ่งร้อยแปดกิโล
ไปวัดขุนอินโพทองหกกับแปด
ส่วนเลขทางหลวงเนี่ยชนบทอ่างทองสาม
ซึ่งประชาชนบางส่วนบอกว่าเป็นเรื่องแปลกที่สุนัขสามตัวเนี่ย
มันจะมานอนที่หลักกิโลเมตรนี้ทุกวัน
คล้ายกับมันจะมาให้โชคให้ลาบเพราะฉะนั้นอีกอึดใจเดียว
เรามาดูซิฮะว่าถ้าหมาให้โชคให้ลาบได้อะไรจะเกิดขึ้น
พี่หนูกลัวอะไรรู้ไหมคนจะไปผูกผ้าสามสีที่หลักกิโลนั่นน่ะสิถ้าเกิดว่าถูกตรงเนี้ย เนี่ยนะที่เขาตีอันนี้มาเนี่ย
ขาดแค่เลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขเก้านอกนั้นมีทุก ครบหมดแล้วอะ โอ้โหเราก็ต้องเลือก
เอานะบางทีอยู่ที่วาสนาและดวงไหม แล้วถึงเวลาปุ๊บใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวคนก็จะมาโนว่าเห็นไหมเห็นไหมมันมา คิดกัน เพราะฉะนั้น

น่ะสิเพราะหมานี่ก็สามตัวนะ ไม่รู้อะ มันเกี่ยวไหมอะ เลขสามเลข
ต้องดูข่าวเรื่องแปลกเรื่องต่อไปไงเราจะได้รู้ว่ามีเลขสามอีกไหม
นี่ไงนะฮะข่าวนี้เรียกว่ายิ่งกว่าถูกหวยนะครับ
เพราะว่านุ่มใหญ่เนี่ยวัยห้าสิบห้าปีเนี่ยเขารอดตายหวุดหวิดน้องรถเมย์คุณพระดำ
คือรอดตายแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะฮะ

นี่คุณลองดู เห็นภาพแล้วตกกลัวกลัวเลยอะ

ขี่ซาเล้งไปโดนรถตู้วิ่งมาชนกระเด็นนะครับ

กำลังจะถูกทับเลยปุ๊บเนี่ย

เออคือถ้าอีกอีกแค่ ไปเลย เนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยดูดิ คือคืออยู่ตรงนี้แล้วอะ อึดใจเดียว อยู่ตรง อื้อหือ

ทะเบียนรถอะไรอะกัญชัยกำเนิดพอ

เขาบอกว่ารถตู้เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงซาเล้งเนี่ยนะครับ

สามศูนย์สี่ทะเบียนรถคือ
แปดเก้าสองเจ็ด เฮ้ย คืออะไรคะพี่ คุณจะเฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไม
รถตู้รถตู้คันนี้แปดเก้าสองเจ็ด
เขาบอกเป็นสายเป็นสายกะบินบุรีพนมสารคามบ้านคุณด้วย

อยู่ที่กิโลเมตรหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับหมู่บ้านตำบลหนองโพรง
มีผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะเป็นชายนะฮะทราบชื่อว่านาย
สมหมายใยบัวอายุห้าสิบห้าปี

หกแปดสาม อ้าวหกแปดสามนั่นคือคันไหนเนี่ย

ไม่รู้ข้างหน้าหรือข้างหลังอืมนะฮะ สามตัวตรง

ดัดเป็นรถซาเล้งถูกชนได้รับความเสียหาย
ส่วนนายสมชายเจ้าของรถนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น
กรุงเทพมหานครนะครับก็อีกนิดเดียวนะฮะ
ก็ ทับเข้าไปบนหัวแล้ว รอด

ก็คืออายุของคนที่ที่รอดตายนะฮะแล้วก็มีหกแปด
ตรงเลยก็คือรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้มอเตอร์ไซค์ซาเล้งของของผู้บาดเจ็บเนี่ยแหละ แล้วก็แปดเก้า
สองเจ็ด ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ

น่าคิดเหรอ อืมจริง
แล้วเขา ห้าห้าคือตรงตามสูตรด้วยนะคะ ห้าห้าคืออะไรตรงตามสูตรคะ

แล้วแม่ดูจากรายการเรานี่ไหม

เออเลิศเนาะคุณแม่อย่างนั้นเนาะ
หลังจากหมาปุ๊บเราไปที่ควายไหมฮะ
น้องควาย มีสิพี่ มีควาย
นี่หนูเคยอ่านข่าวเรื่องแปลกทั่วไทย

จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
บริเวณหน้าร้านสุรชาติผ้าเมตร
ด้านหลังห้างบิ๊กซีอำเภอเมืองอุบลราชธานี
มีประชาชนแห่กันไปเต็มเลยคุณผู้ชม

ไปถ่ายรูปขอเลขเด็ดจากลูกควายประหลาด

ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าชาวบ้านแม่ค้าต่างรุมล้อม

นบ่อใบไม้สรศรี

ลูกควายเพศผู้สีน้ำตาลออกดำ
มีสองหัวในตัวเดียวนี่แหละค่ะ
วัยวะทุกอย่างปกติเหมือนน้องควายทั่วไปเลย

ตายแล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้

มันเป็นแบบนี้ใช่แล้วเราไม่เคยเห็นอันนี้

เขาบอกว่านายขุนพลต้นแก้วอายุห้าสิบปี
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่เก้า อำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าของซากลูกควายสองหัวเปิดเผยว่า
ลูกควายสองหัวตัวนี้เนี่ยได้มาจากในพานชมพูประเภท
อายุหกสิบปีได้มาจากอีกคนนึงนะ
อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์ห้า อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ซึ่งแม่ควายตั้งท้องแรก
โดยมีกำหนดคลอดในเดือนตุลานะคะ
แต่ว่าแม่ควายดันมีน้ำหนักเยอะมากแล้วท้องใหญ่มาก
เกิดอุบัติเหตุล้มหงายเข้าไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเวลาประมาณสัก สี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็พยายามช่วยกันทั้งผลักทั้งดันให้มันลุกขึ้นมา
เคนช่วยพยุงขึ้นมาด้วย
แต่ไม่ไหวคุณผู้ชมแม่น้อง
แม่ควายนี่ก็ตายเวลาประมาณสองทุ่มในวันเดียวกัน

เพื่อไม่ให้ขาดทุนเขาว่าอย่างนั้นนะ
เรียกพ่อค้ามารับซื้อเลยเพื่อจะเข้าโรงชำแหละ

แต่ประหลาดใจมากพอผ่าขึ้นมาปุ๊บ
ในท้องมันมีลูกควายเพศผู้สองหัวหนึ่งตัว

ไม่รู้คือเขารู้ว่ามันมีลูก

ปกติถ้าผ่าออกมาก็เข้าใจว่าคงมีลูกควายอยู่ในนั้นนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีสองหัวหนึ่งตัวแบบนี้ไง
เห็นปั๊บก็เอาออกมาทำความสะอาด แล้วก็เมื่อทราบข่าวเนี่ยคนก็ต่างพากันมากราบไหว้เลยตัวเองก็ไปขอซื้อซากลูกควายเนี้ยรู้ไหมว่าเขาซื้อในราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท เท่าไหร่ โอ เฮ้ย้

แต่ปรากฏว่าเขาไปเช็คมาโอ๊ยราคาสตาร์ฟเนี่ยหมื่นห้าเนี่ย
เปลี่ยนใจก็แล้วกันโอ้เปลี่ยนใจก็แล้วกัน
สั่งตัดตู้กระจกมาเลยเอาไปดอง
พอประกาศหาผู้ที่มีความรู้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ปุ๊บหลังจากนั้นมีพระรูปหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ มาข อืม
มาขอบูชาไปในราคา เก้าพันเก้า

ตัวเขาเองอะในขุนพลเนี่ยซื้อมาห้าร้อย

ไม่ไม่ไม่หมื่นห้า ตัดกระจกหาคนที่มีรู้ประกาศลง เฟซบุ๊ก ไปปุ๊บ พระจะมาซื้อขอเช่าไปในราคา หมื่นห้าไม่เอาดีกว่า พระมาเอาไปเลย
ก็หมื่นนึงแต่แหละ ก็ได้ นั่นแหละ ตัวแกเองเอา ให้แกซื้อ ห้าร้อย ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ถูกหวยแล้วเนาะ เก้าพันห้าร้อย
นั่นแหละสุดท้ายแกก็แกก็ให้ไปตัดสินใจปล่อยให้พระสงฆ์ที่มารับเนี่ยไปดำเนินการไป
ก็มีการทำพิธีคือที่แปลกใจคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าซากของไม่เน่าไม่มีกลิ่นแต่อย่างใด
เรื่องแปลกเหมือนกัน นี่อันนี้ไปอยู่สุรินทร์แล้ว
เมื่อกี้เขาบอกว่าวันนี้ลูกสาวเขาไปเรียนวันแรกเปิดเทอมแล้ว ปิดเทอม
วันนี้เริ่มปิดเทอม วันนี้ วันอันนี้ เดือนวันนี้ปิดเทอมเหรอ
เดือนตุลาคม ปิดแต่เขาเรียนอินเตอร์หรือเปล่า

เขาเขียนว่าปิดเทอมวันนี้ลูกปิดเทอมเนี่ยวันแรกก็น่าจะ

แต่แน่นอนว่าเราติดตามทุกงวดสำหรับพญาเต่างอย
มาไหมคะ มาแล้ว ทำพิธี
แล้วเต่าเดินขึ้นมาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
นี่ถูกต้องเลย
เตางอยนะฮะตำบลเตางอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร

ก็บอกว่า พอใกล้วันหวยออกนะครับ
ดาพวกประชาชนก็ต่างแวะเวียนไปนะครับ

ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะไปเห็นว่ามีเต่าเนี่ย
น้องรถเมย์บอกคานขึ้นมา
ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เป็นสิบตัว
เอารอบนี้เป็นสิบตัวรอบที่แล้วมาตัวเดียว

เต่ามันก็ต้องขึ้นบก คือคงมีเต่าเขาปล่อยเต่ากันไว้ในบ่อแถวนั้นถูกไหมคะ นี่ฟังนะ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

เลข ว้ายจริงหรือเปล่า เอ้าเลขเดียวกับอายุคุณตาคนเมื่อกี้ ห้าห้า
ตรงกับคนที่แบบจะโดนรถชนตาย

เลขเดียวกันเลย วันเสาร์เลขจะออกเบิ้ล

จริงเหรอ ถ้าเป็นวันตั้งแต่ห้าจนถึงเก้า แต่ก็
ที่ร้อยเอ็ดที่ตำรวจให้น่ะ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

ที่อยู่ที่ลำคอเหรอ ยังไม่ออกรู้สึกเนอะ

ไหร่จะมาสักที แล้วคนเมื่อกี้ก็อีกห้าห้า ซื้อไหม เดี๋ยวก็ลองดู ผมไม่ค่อยชอบซื้อหวยพวกนี้
พี่ถูกทุกงวด ไม่ถูก ลูกให้ครบยังละสิบงวดอะ อุ้ยเมื่อวานมายูไม่สบาย ถามอีกแล้วว่าน้องมายูให้อะไร
มายูเมื่อวานเมื่อคืนไม่สบายเนี่ย ขาเจ็บ

คือมายูอะเมื่อคืนนี้คือเขานั่งอยู่แล้วเขาลุกขึ้นมาแล้วขาเขาพลิก

ก็เลยพาไปหาคุณหมอคุณหมอก็จับเอ็กซาเรย์ว่า

แต่ว่าข้อเท้าเขาเอ็นเขาเอ็นเขาอักเสบมันก็เลยบวม

ไม่ใช่ พี่หนุ่ม สติมาปัญญาเกิด
สติเตลิศก็จะเหมือนกัญชัย

อ้าวโอเค รอดูก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้คุณไอ้อ้ำเขาออกมาออกงานเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นี่

แล้วก็วันก่อนก็คุณแอมก็มาเปิดตัวเครื่องสำอางด้วย

แต่เมื่อวานนี้คุณไอ้อ้ำเขาเลยบอกว่า

แต่งตัวเป็นแม่บ้านเซ็กซี่มากเลย

ใส่ชุดเป็นเมดว้าว

กลับมากับข่าวใส่ไข่
เมื่อวานนี้คุณไอ้อ้ำก็
เรียกได้ว่าออกงานแหละ
โอ้โหคนคงไปหาคนคงไปตามกันเพียบเลยสิใช่ไหม

ดูสิว่านางก็เริ่มสวยขึ้น

อ้าวทำไมไปใส่ชุดว่ายน้ำอาบแสงจันทร์

ภรรยาพี่ไปแต่ไม่ได้ใส่ชุดนะ
ถ่ายรูปอยู่ริมสระอยู่ ทำไม พี่หนุ่มห้าม ต้องตีโป่งไง

ห้ามอยากจะไปก็ไปเลย
เผื่อนักมวยมันจะได้มอง

ว่าทำไมใส่บิกินี่รู้สึกจะเป็นเอ่อ

อาหารตา เลย ก็ที่ ทำเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ช้าง
เป็นคนแนะนำแหละว่าต้องว่ายังไงบ้างอะไรแบบนี้ไง
แสงจันทร์เขาจะไปอาบอีกทีในช่วงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม

คนก็เลยถามว่านักข่าวถามใส่ชุดบิกินี่อาบแสงจันทร์
คนฮือฮาเพื่อนก็พูดกันเล่นว่าว่าไหว้พระจันทร์แล้วอาบแสงจันทร์ด้วยสิ
นางก็บอกนางไม่ได้จริงใจอะไรหรอกเหมือนกับมาเล่นน้ำกันที่บ้านปกตินั่นแหละ
ฟีดแบ็คก็ดูบ้างแต่ไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่เพราะนางเขินอยู่เหมือนกัน
กับกระแสก็ไม่ได้ตกใจอะไรเพราะที่ผ่านมาก็ถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่ค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะ
ใส่ทูพีชก็ไม่ต่างอะไรกับภาพเมื่อก่อนเท่าไหร่
โอกาสจะถ่ายแบบก็คงจะมีเรื่อยก็คงไม่ได้บอกว่าจะถ่ายหรือไม่ได้ถ่าย
นะนิตยสารอะไร อยู่ดีๆ คุณนายอ้ำก็พูดขึ้นมาเองแล้วว่า ห้ามถามเรื่องผู้ชายนะคะ พูด
นางพูดเลยว่าห้ามถามเรื่องผู้ชายนะครับบอกไว้ก่อนเลยค่ะ
ว่าไม่มีใครพิเศษค่ะไม่ต้องถามเรื่องผู้ชายเลยนะคะตอนนี้นางโสดสนิท
ไม่มีใครพิเศษเลยจริงอยากศึกษาใครไหมล่ะยังค่ะ
คุณนายเขาบอกแล้วว่ายังค่ะช่วยอ้ำด้วยใครช่วยอ้ำได้บ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็โสดดีก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องยุ่งกับใครหรือมีอะไรกับใครเป็นพิเศษ
อ้ำไม่ได้ปิดอยู่แล้วเราเป็นคนเปิด แล้ว ก็มีคนไปปลอมเฟซบุ๊กนาง เออ จริงนะ
เพื่อที่จะไปช่วยหมาช่วยแมวอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเอาเงินไปอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็บอกว่าอ้ำนางก็พูดเลยว่านางไม่ได้เล่นเฟซบุ๊ก
อ้ำได้ชี้แจงลงไอจีแล้วว่าอันนั้นไม่ใช่ของอ้ำ
เพราะเฟซบุ๊กนั้นแจกโทรศัพท์ซึ่งอ้ำไม่ได้รวยถึงขนาดจะแจกโทรศัพท์ได้
นางก็บอกเลยว่าผลกระทบไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกพอคนอื่นรู้ว่าไม่ใช่ของเราเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ
ถ้าจะกระทบจริงๆกระทบหนักมากก็มีการเลี่ยรายเงินคนอื่นเพื่อไปช่วยหมาแมวที่
จริงแล้วก็ดำเนินคดีอะไรก็ยังไม่ดำเนินหรอกเพราะว่านางเล่นไอจีอย่างเดียว
ก็บอกออกสื่อเลยว่าเป็นอย่างนี้
มีผู้ชายเข้ามาจีบไหมนางบอกตอนนี้นางไม่ได้คิดเรื่องนี้หรอก นางชินกับความเหงาซะแล้ว นางก็
นางก็อยู่กับเพื่อนล้อมคนล้อมตัวนางล้อม

เลยค่ะเขาบอก แก่ตายอืมจะดูแลกันจนจะแก่ตายนะ ไปตีขิม เออตีมโรงแรมไงใช่ไหมพนักงานโรงแรมเป็นอะไรอย่างเงี้ย พี่หนิงบอก ตีมตีขิม
โถกัญชัยจะไม่จัดงานวันกงวันเกิดบ้างล่ะ เออเอาไหมมีธีมไหมมีธีมไหมของพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มเราสองคนเนี่ยนะถ้าเกิดวันหนึ่งเราตายกันขึ้นมา เออเขาบอกว่า จะมีใครมาเผาเราหรือเปล่า
เราต่างคนต่างคนต้องเอาดอกไม้จันทร์ไปวางให้ซึ่งกันและกัน
คงไม่มีใครมาเอามาวาง เพราะว่าทะเลาะกับทุกคนหมดแล้วไง
ไม่มีพี่สองคนทะเลาะที่ไหนโถ เออ อ้าว

เคนะฮะมาถึงเรื่องนางเอกอะไรนะนางเอกวอร์

นะครับก็บอกเมาส์แรงนะฮะนางเอกขึ้นวอร์สวยรวยฮอต
แต่ไร้วินัยเชิดใหญ่ว่าตัวเองเนี่ยดัง
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมดดำชอบมากข่าวนี้
ข่าวเมาส์มาแรงนางเอกขึ้นวอร์ตัวท็อปของวงการ
แต่มีความแปรพักนะครับ
เรียกว่าแบ็คดีงานชุกนะฮะเชิดแรงว่าตัวเองเนี่ยดัง
ทำงานไร้ระเบียบจนทีมงานเนี่ยเอือมระอากันสุดเลย
เขาบอกว่าคนในวงการเนี่ยนะครับมีการเมาส์กันนะครับ
แล้วก็บอกว่ามีนางเอกคนดังเนี่ยนะครับ
แถวหน้าของเมืองไทยเนี่ยนะครับ เธอ มีกระแสเล่าแบบ เออ อืม
เล่าลือนะปากต่อปากไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เธอเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องช่องหนึ่งนะครับหรอ ค่ะ
เขามีวงเล็บด้วยนะ ที่ไม่ เอออ้าวนี่จะเป็นช่องทูเหรอ ที่ไม่ใช่ของช่องวัน
ที่ไม่ใช่ของช่องวัน ก็เหลือแค่ นางเอกเนี่ยนะฮะเป็นนางเอกแปรพัก
มีความช่างเจรจาจ๊ะจ๋าและมีแบ็คหนาแบ็คดีเลยมีงานไหลมาเทมาฮอตจริงอะไรจริง
ส่วนเรื่องผู้ชายข้ามไปเพราะหากไม่รวยไม่เจ๋งจริงเธอคนนี้ก็ ไม่เอานะครับ ไม่เอา
ว่ากันว่าในหัวของนางเอกคนนี้เนี่ยนะฮะมีแต่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเท่านั้น
ซึ่งเธอก็แผ่รังสีเบ่งตัวเองว่าเป็นนางเอกเบอร์ใหญ่จะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครกล้าขัด
ทุกคนต้อง ถูกต้องต้องยอมนะครับ จนเธอเนี่ยไร้ระเบียบวินัย สวามิภักดิ์ต่อนาง
ทำงานไม่เต็มร้อยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเชิดนะครับเบอร์แรงคิดว่าตัวเองเนี่ยดังแล้ว
จนทีมงานที่เอือมละอากันไปตามๆกันโดนเหน็บว่าสวยซะเปล่าแต่ไร้สำนึก
ซึ่งนางเอกของเราก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรยังคงวางท่าเหมือนเดิม
นางเอกคนนี้เป็นใครไม่มีเฉลยต้องปล่อยให้ขาเมาส์เนี่ยเขาเดากันเอง ใคร
คุณว่าใคร อะลองมาวิเคราะห์นะไม่หนู ไม่รู้จริง ไม่รู้อะ
เธอเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องหนึ่งที่ไม่ใช่ช่องวัน เป็นนางเอกแปรพัก
อ๋อ เป็นนางเอกแปรพัก
มีเสียงเคาะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กคืออะไรคะคุณ มีความช่างเจรจาจ๊ะจ๋า
มีแบ็คหนาแบ็คดีมีงานไหลมาที่มาฮอตจริง
เรื่องผู้ชายข้ามไปเพราะหากไม่รวยไม่เจ๋งจริง

ก็จริงไหมถ้าสมมติ จริงอันนี้จริง ไม่ อี บ้า คนนี้เขาเขาก็ไม่ได้มีแฟนรวยนะเธอ เมื่อก่อนตอนนั้น ใช่เหรอใช่คนนี้เหรอ ใช่เหรอ แปรพักยัง ไง เออไม่เห็น อุ้ย
ใช่เขายังคนนี้ยังไม่ได้แปลพัก รู้แต่ตอนนั้นน่ะ ที่เขา ตอนไหน
อีกคนนึงว่ะ พี่หนุ่มว่าคนไหน
อะ นี่โอ้ยอย่าอย่าอย่าสิ โอ้แล้วเขียนตัวสีเหลืองมาเลยเด่นมาเลย อะไรอะ ไม่ใช่ก็นี่เขาก็มีแฟนแล้วไง เขียนว่าอะไรอะพี่ ไม่ไง

ต่างนานาค่ะแต่ละคนก็บอกไม่

ช่องวันคืออะไรอะไม่ใช่นางเอกช่อง ก็ไม่ได้อยู่ช่องวัน ก็ไม่ได้อยู่ช่องวันอะ คนหนึ่งเขาหมายความว่าอะไรเพราะว่าช่องหนึ่งช่องวันไงไม่ใช่ อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆไม่ได้อยู่ทางฝั่งของ Exact อะไรเงี้ยหรอ หรอ พี่หนุ่มรู้จักดีคนเนี้ย ใช่ เขารู้ จริงเหรอ

ฉันไม่เคยเสียน้ำตาให้ชะนี แต่เสียเงินเพราะเขา
คนรอบตัวพี่มดดำก็เสียเงินให้เขาด้วย

พี่มดดำเขารู้จักคนเยอะอะขนาด
ขนาดคนที่เขาทำงานช่างแต่งหน้า
พี่มดดำเขายังช่วยหมดเลยเขาช่วยคนอื่น

พี่มดดำ อ๋อเหรอมิ้นท์นัทวราไปมิ้นท์นัทวรา

อาทิตย์หน้ายายรถเมย์ทุกวันเป็นการฝึกจิตในช่วงเข้าเทศกาลกินเจ

ถ้าพี่ม้ากินเจอะพี่ม้าเขา

ไปมิ้นท์ณัฐวรากันดีกว่าค่ะ มิ้นท์ณัฐวราไปพอแล้วพอแล้ว มิ้นท์ณัฐวราเขาก็ นางว่า โง่ด่าโง่ ใครเจอผีก็บอกซวย สวยว่ะ เธอไม่มีไม่มีผีไม่มีไม่มีผีไม่

ไหน ผีมาจากไหนผีกระสือเขาไหมผีกระสือมันเอาไฟมาจากไหน มันมีไฟได้ไง มันมีไฟเหรอมันมีไฟเหรอ พี่ม้าเขาต้องมีหลักทางทางวิทยาศาสตร์จริง
ไม่เดี๋ยวเย็นนี้เอาคลิปที่มีคนแชร์นางเยอะ

หนูว่าพี่ม้ารู้แล้วพี่เชื่อหนูเปล่า
เขารู้แล้วพี่เชื่อหนูเขารู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหนูว่า

วันนั้นน้องไม่ได้มาเขาแค่ออกความคิดเห็น

คนคนมาบอกว่าไงจะรู้ไหม อ๋อ
สมัยก่อนการเป็นกระเทยก็ยังไม่เข้าสังคม

ปล่อยให้อ่านเอาไปมิ้นท์นัทวราค่ะเขาบอกว่า
เขาเริ่มเปิดตัวหวานใจทีละนิดทีละนิดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

เจอแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ส่งลูกโป่งบิ๊กบึ้มมาเลยเต็มห้องเลยนะคะ
บอกว่าทุกวันคือวันที่แสนดีความห่างไม่ใช่อุปสรรคเลย

คุณมิ้นนวราเนี่ยไม่เคยมีข่าวเรื่องความรักที่แบบวื้อหวาเลย
ก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าหัวใจเขามีคนจองแล้ว
แล้วก็ตนกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มนอกวงการอยู่
แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวเพราะว่าอยากจะรอให้ชัวร์กว่านี้
ปล่อยให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าค่ะ
แต่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา
ก็ทำเอาคุณมิ้นท์วราถึงกับยิ้มไม่หุบ
หลังจากโดนหวานใจเนี่ยบินลัดฟ้ามาทำเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เลยนะคะ
มีลูกโป่งสีเงินสีขาวตกแต่งอยู่เต็มห้องนอนเลย
คิดถึงนะคะ วางอยู่ตรงกลางห้องค่ะ
มิ้นเองก็เลยออกมาโพสต์ข้อความซึ้งว่า
ขอบคุณในความเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ความห่างไม่ใช่อุปสรรคไม่ต้องมีเทศกาลใด
ทุกวันคือวันที่แสนดีขอบคุณนะคะ
ทำแบบนี้แล้วเนี่ยวันเกิดจะลำบากนะคะเขาแฮชแท็กนะคะ

คืออันนี้ไม่ใช่วันเกิดนะทำเซอร์ไพรส์
ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยวันเกิดเนี่ยน่าจะลำบากนะ
เพราะมันคงต้องทำอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

พี่ยังไม่ได้ฟังเลย พี่คิด ถึงแต่เรื่องเรื่องที่อุ้มทำเล่าเรื่องพี่ม้าเมื่อกี้ ทำไมอะ พี่คิดอะไรอยู่ เอ๊ะเธอ

ไทยรัฐให้หวยถูกมาสองงวดแล้ว
ลอตเตอรี่ อืม เหรอ จริงเหรอ
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเย็นนี้ข่าวใส่ไข่มีนะแองจี้

จำได้ไหมที่เราเคยนำเสนอที่งูไปพันที่ใบลากาบ้างล่ะ
เยอะมากหลวงที่ระยองเองก็มีเลขเด็ดมาเหมือนกัน

ช่วงเช้ามีเท่านี้ มีอีกนะ อีกคนนึง
ซึ่งก็ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาฟาดไปเกือบหมดจริง

เออมีคำว่าน้องด้วยอะ ปรากฏ
ว่าหลายคนบอกทุกวันนี้เลี่ยน

กับจุ๋ยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหสวีทกันเหลือเกินแล้วแบบทำไมต้องจูบหอมกันตลอดเวลา
หรอกคือแฟนคลับเขาก็จะคงจะแบบห่วงอะ

เขาบอกเป็นภาพเบื้องหลังที่ทีมงานหนังสือเป็นคนถ่าย
เป็นการแกล้งกันแบบผลักหัวกันไปผลักหัวกันมา
ก็เป็นปกติอยู่แล้วไม่รู้กระแสคนวิจารณ์

บอกว่าคนบอกว่าเลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ก็บอกที่จริงแล้วมีคนผลักหัวนางให้หอมแก้มกัน

ร่างกายเราไม่มีแรงโน้มถ่วงเลย

นางก็เล่นกันเธอเข้าใจใช่ไหม

On on off off on on off off อยู่ตลอดเวลาสรุปแล้ว

ตัวเองเป็นคนนำหัวเราะเป็นคนนำเมาส์เลยนะ
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บหนุ่มอย่าช่วยหนูแบบเป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลย
เมื่อวานหนูเจอพี่นิดพี่นิดอรพันธ์บอกว่า
พวกเราห้าคนหัวเราะเริ่มจะเหมือนกันทุกคนแล้วนะคะ

ดูสิเห็นไหมพี่นิดนั่งดูอยู่ใช่ไหม

เมื่อวานนี้ตลาดสดพี่นิ่มนั่งดูตลอดไง

ตลาดสดพระรามสี่ค่ะทุกวันอาทิตย์นี้ค่ะ

เหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีอาหารการกินมา

อบนึงแล้วนะคะยันเขาไม่มีมือที่สาม ตอนลมหายใจ

ก็นี่ไงก็ไม่รู้ไงเขาบอกว่า
แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกตัวว่าคบหาดูใจ

บอกเพียงว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดนี่แหละ

วริธิสาแต่ช่วงหลังออกมาดูเหมือนทั้งคู่เนี่ย

หรือว่าทั้งคู่จะประกาศห่างกันอีกรอบนึง

เธอก็ได้ออกมาบอกถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มกันนะคะ
ว่าตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว

ทั้งเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องของการทำงาน
พอไม่ค่อยได้คุยก็ห่างกันไปเองค่ะ

นางก็ไม่ได้เป็นแฟนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ไม่ได้คุยลดสถานะเรียบร้อยอะไรแบบนี้

คุณโบแวนด้านะครับก็ใช่ไหมวันด้าหรือวันดา
แวนด้าแวนด้านะโอเค
ทำบุญครบรอบวันเกิดอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
ขอพรให้คุณปอทฤษฎีเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็อยู่ในที่ที่สวยงาม
พร้อมทั้งโพสต์คลิปฉลองวันเกิดในวันวาน
เมื่อตอนที่มีคุณปออยู่เคียงข้างด้วย อืม
คุณโบแวนด้าสหวงนะคุณแม่คนเก่งนะของน้องมะลิพาขวัญสหวง
ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปี

ขอให้ปออยู่ที่ที่สวยงามที่สุด

คือเขาเล่าภาพเป็นคลิปเป็นคลิปจากแฟนคลับนะคะ

เขาก็คือมีคนทำผ้าเป็นผืนใหญ่
แล้วมีภาพของคุณโบคุณปอ

ปรากฏว่าคุณแม่เขาก็กางผ้าออกมา
พอน้องมะลิเขาเห็นภาพปุ๊บที่มีภาพคุณพ่อเขา
แม่โบพ่อปอแล้วพอเขาปิดผ้าปั๊บ

อ๋อเหรอ น้องร้องไห้แล้วไม่ยอมถ่ายรูปไม่ยอมถ่ายรูปแฟนคลับ

ก็เลยแบบว่าเอาผ้าเนี่ยไปไว้ตรงหลังกล้องให้น้อง

เหรอ เมื่อวานแม่เอาให้ดู อะไร
เดี๋ยวเย็นนี้เราเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าคุณบุ๊กเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้โอเคล่ะ
การเมืองเขาพักไปแล้วเนี่ย เขาทำอะไรกัน
หรือพี่แซมยุรนันเนี่ยเคยเล่นละครเคยทำละครอยู่

ทุกวันนี้หลังจากที่การเมืองเราจะต้องแบบว่าพักกันเนี่ย

เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเล่าให้ฟังในข่าวใส่ไข่เย็นนะฮะ
แต่วันนี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่เยอะโอเคละ
ติดตามสถานการณ์น้ำไม่ว่าจะใกล้กรุงเทพเข้ามาขนาดไหน
ทั้งข่าวอาชญากรรมข่าวการเมืองที่ค่อนข้างจะร้อน

เดี๋ยวเราไปติดตามกันในเช้าข่าวชัดโซเชียล

หนึ่งศูนย์แปดหกแปด
สาม ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด นะครับหันเอากล้องจับอ๋อแล้ว คุณแองจี้นี่มาเลยทางนี้เลยทางนี้คุณ ให้กล้องดูเลย

นี่นะฮะเราไม่ได้ใบ้อะไรนะมันเป็นข่าว
อันนี้บอกไว้ก่อนหนูจดให้แม่นะคะ นี่จดให้แม่

เตางอยไงใครใครอยากจะกินบัวลอยก็เชิญ

ไปก่อนครับคุณผู้ชมครับเย็นนี้เจอกันครับ เย็นนี้เจอกันฮะ